ไปถามคุณสิทธาธิวารีสมาชิกพักไทยสร้างไทย
ท่านก็ระบุบอกว่าอย่าใช้เสียงข้างมากของรัฐสภา
ในการพิจารณาแก้ไขกฎหมาย

พี่ปุ่นเองก็คือเป็นคนหนึ่งที่เคยทำงาน

ก่อนที่ไปอยู่ไทยสร้างไทยกับคุณหญิงสุดารัฐ

ที่ร่วมมาตั้งแต่ไทยรักไทย

เพราะว่าคุณทักษิณก็เป็นคนไทยเหมือนประชาชนทั่วไป

ซึ่งถือว่าเป็นคนละส่วนกันอันนี้

โคศกสำนักนายกรัฐมนตรี

ก็มีในส่วนของหน้าเซ็นทรัลเวอร์
แยกราชประสงค์นะคะประมาณสักช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยก็รถราในเมืองก็อาจจะแบบว่า มีแบบค่อนข้างหนาแน่นนิดหน่อยนะคะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็มีการบอกมาบอกว่ามันเป็นการนัดชุมนุมเพื่อแสดงออกทางการเมืองบริเวณแยกราชประสงค์บอกว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็เร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ

ต่อผู้ใช้ทางแล้วก็การจราจรด้วย

การแสดงออกทางการเมืองเป็นสิทธิ

พร้อมกับมีการย้ำค่ะว่า

อันนี้พลเอกประยุทธ์ท่านบอกเอาไว้นะคะ

คุณหนุ่ม เขาจะมีการแจ้งก่อน ครับ ครับคุณ มดดำครับ

ผมมาตั้งนานแล้วคุณมาตีผมทำไมอ๋อลืมลืมลืม
ก็คือเอาง่ายว่าการชุมนุมยุคใหม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน
ไอ้ภาพที่เราเคยเจอมาว่ามันเป็นอมภาษณ์หมดทั้งทาง
แบบเราไม่สามารถทำมาหากินได้อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าการชุมนุมยุคใหม่จะมีการแจ้งก่อน
แจ้งก่อนเลยว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะ
ในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บ้างล่ะ
หรือการแสดงออกทางการเมืองครับ
โดยในกรอบนะฮะโดยจะมีการแจ้งหนังสือก่อน
เพราะฉันก็บอกว่าคนไทยเองก็ไม่ได้อยากจะเห็น
บ้านเมืองเราต้องปิดอีกแล้วถูกต้องไหม

เขาจะมีเวลาที่แน่นอนเลยครับ
จะมีเวลาที่แน่นอนว่าเขาเริ่มชุมนุมกี่โมงนะ

คือเขาจะทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนเนี่ย

แต่ถามว่ามีสิทธิ์ที่จะการชุมนุมไหม
เขาบอกเนี่ยมันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งแล้วนะ

เราก็จะมีการประกาศแจ้งประชาสัมพันธ์กันก่อน

มันจะเป็นจุดที่เราจะมาแสดงความคิดเห็นนะ

เป็นจุดที่เราจะเรียกได้ว่า
แสดงออกทางสัญลักษณ์บ้าง

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เขาก็จะมีการแจ้งกันแล้วล่ะนะ

รออยู่ครับ คือครับ รออยู่ไหม

คือหลายกระแสเราเชื่อว่าทุกช่องมีการบอก

บอกก็ต้องไปรับคำว่าไปรับคือจะต้องเอาหมายอะ
หมายที่เขามีอยู่ไปอ่าน
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นสเต็ป
ของทางราชการแล้วล่ะว่าจะต้องไปสาร
สารปุ๊บจะต้องไปฝากขัง
ฝากขังเสร็จจะต้องไปไหนอะไรยังไง

ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดจนถึงวันนี้
ตอนนี้แม้กระทั่งช่วงบ่ายของคุณเองเนี่ย

สองอย่างที่ออกมาคือกลับจริงกับไม่จริง

คือเป็นสองมุมมอง อะ

คือที่กลับจริงก็คือบอกว่ามีการ
ดิวรับกันเอาไว้ว่าหนึ่งสองสามสี่เป็นแบบนี้

ให้คุณทักษิณเนี่ยคือคือกลับเข้ามาก่อน
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย

อีกมุมหนึ่งก็มองว่าก็คงกลับมา
แล้วก็อย่างนั่นแหละอย่างที่คุณดำบอกว่าอาจจะต้องแบบมีการจับขั้วข้ามขั้วหรือเปล่า

แต่ส่วนตัวตัวเองเป็นคนที่ไปคุยกับเขา

ก็คืออย่างที่บอกมันอาจจะคุยอีกแบบ
ก็ประมาณว่า ทำไมถึงอยาก
เขาก็เคยพูดมาว่าอะไรก็ได้

กลับมาส่งหลานคือเดี๋ยวสักพักหนึ่งเด็กโทนี่เด็กทีน่า

ตอนนี้ลูกของน้องเอมสามคนเริ่มโตเข้าโรงเรียนหมดแล้ว

ก็จะเริ่มโตเขาอยากจะกลับมาส่งหลานเขา

แล้วตัวเองก็ได้มีโอกาสเห็นพฤติกรรมเขาเขา

มาถึงประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อไป

คุณวิศนุเครืองามเขาบอกอย่างนี้ครับ

เพราะนักโทษคนอื่นเนี่ยไม่มีปัจจัยเสี่ยงตอนนี้
แต่คุณทักษิณกลายเป็นคนที่มีปัจจัยเสี่ยง

มีโอกาสสองให้มีความสะดวกสบาย

เพราะว่าถ้าสมมุติเอากลับไปที่เกณฑ์นะครับ

เมื่อวานนี้คนอายุมากกว่าเจ็ดสิบ
สิบปุ๊บส่วนใหญ่แล้วจะอยู่โรงพยาบาลอยู่แล้ว

ต่อให้คุณเป็นใครก็แล้วแต่หรือแบบว่า
คือคนเจ็ดสิบปุ๊บคือคนที่อายุเยอะแล้ว

เขาบอกว่าโอเคละมันก็จะมีกฎ

กรระหว่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศไม่ว่าองค์กรระหว่างประเทศ
ว่าจะไปเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน
หรือแฟนคลับ

เขาจับตาดูอยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น

ความสบายมันมีเพราะตามกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ต่อให้คุณเป็นใครคนไทยที่ต้องรับความผิดอายุคุณเกินเจ็ดสิบนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องไปบอกเขาก่อน ต้องไปบอกเขาก่อน นะครับแล้วก็ส่วนโอกาสที่คำถามอีกหนึ่งคำถามว่าถ้าคุณทักอืม ษิณบินมาปุ๊บ แล้วสิ่งที่จะทำคือเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ ขอพระราชทานอภัยโทษล่ะ ทำได้หรือเปล่าการขอพระราช นะ คำถามเลย อืม
คุณวิษณุเครืองามเขาพูดอย่างนี้เลยฮะเขาบอกเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้วแต่มีเงื่อนไขคือต้องอยู่ระหว่างการรับโทษและต้องถูกคุมขังผู้สื่อข่าวเอ้าแล้วอย่างเงี้ยคำว่าต้องอยู่ในการรับโทษแล้วก็อยู่ในการคุมขังเนี่ย ระยะเวลาเท่าไหร่
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา